ที่นางเอกยุคเก้าศูนย์กันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับพี่อุ้มสิริยากรพี่อุ้มเนี่ยพักงานในวงการบันเทิง
ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานานถึงสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนางกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาที่เมืองไทยแล้วนะคะแล้วก็พุ่งตรงมาที่งานเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงที่คลองเตย
เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีหนังรักสุดคลาสสิกมนรักทรานซิสเตอร์
งานนี้พี่อุ้มเองก็กรี๊ดมากพอได้เจอผู้กำกับคู่ใจพี่ต้อมเป็นเอก
กระโดดกอดกันเลยทีเดียวค่ะนี่เป็นยังไง
พร้อมกันนั้นนะคะพี่อุ้มก็ให้สัมภาษณ์กับน้องนักข่าวครั้งแรกในรอบเจ็ดปี
คือพี่อุ้มเนี่ยไปอยู่อเมริกาสิบปีแต่ว่าไม่ได้กลับไทยมาเนี่ยเจ็ดปีนะคะ
คือรับส่งลูกสาวทั้งสองคนไปโรงเรียนน่ารักมากนะ
ชีวิตที่โน่นเนี่ยแฮปปี้ดีแล้วพี่อุ้มก็ขอบคุณสามีคุณคริสโตเฟอร์
ที่ดูแลมาอย่างดีตลอดที่ใช้ชีวิตคู่กันมาสิบสี่ปีนะคะน่ารักมาก
ส่วนลูกสาวคนโตน้องเมตตาคนขวาเห็นไหมสวยไหมคุณ
สวยมากเลยนะนี่เขาเรียนบัลเล่ด้วยนะคะ
วัยเก้าขวบกับน้องอนิคาวัยหกขวบ
หลายคนชมนะว่าทั้งคู่เนี่ยสวยน่ารัก
ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะให้เข้าวงการตามรอยคุณแม่หรือเปล่า
เพราะใจเนี่ยอยากจะให้ลูกทั้งสองตั้งใจเรียนก่อนค่ะ
กลับไทยมารอบนี้นะพี่อุ้มตั้งใจไปเจอกับพระเอกคู่จิ้น
พี่พลตันทะเสถียรด้วยเป็นไงเคยดูไหมละครเรื่องนี้

โดยแพลนบินกลับอเมริกาในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
สำหรับงานแสดงพี่อุ้มเองก็คิดถึงเหมือนกัน
แต่ที่ผ่านมาก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะแต่จังหวะมันยังไม่ลงตัว
ซึ่งหากมีโอกาสกลับไทยในรอบหน้าถ้ามีคนสนใจก็พร้อมที่จะคืนจออีกครั้ง

ขอบคุณมากที่ยังคิดถึงกันค่ะแล้วก็ คือจริงอยู่นู่นก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอะค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองเงียบเมตตาเก้าขวบค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะหกขวบ
ให้เรียนหนังสือไปก่อนค่ะแล้วก็ ถ้าเขาสนใจจริงค่ะ
แต่ก็หัดพูดภาษาไทยก่อนนะคะลูกตอนนี้พูดไม่ได้
แต่เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องทั้งคู่ค่ะ
แต่ว่าต้องดูแลลูกค่ะมันอาจจะถ้าปีหน้ากลับมาอีก
แล้วก็ช่วงซัมเมอร์แล้วมีอะไรเล่นได้ก็อยากเล่น
เพราะว่าจริงก็ยังชอบการแสดงมากค่ะ
ยังไม่เจอเลยค่ะพี่พล แต่ก็จริงเราก็ไลน์หรือว่าติดต่อคุยกันเสมอค่ะ
หลายคนยังจดจำภาพความน่ารักของพี่อุ้มนะ
ในบทบาทสะดาวในมนรักทานซิเตอร์

แต่ว่ากลับมาพี่อุ้มก็น่ารักสดใสเหมือนเดิมนะคะ